ต่อเนื่องเลยค่ะชนสนั่นสั่นปลาจีนบุรีนะคะคุณผู้ชม
รถกระบะจู่หลุดโค้งมาค่ะแล้วมาชนเข้ากับบ้านของชาวบ้านที่อยู่ริมถนน
กล้องวงจรปิดจับภาพได้บ้านเสียหายไปสามหลัง
รถคันต้นเหตุอีกหลังหนึ่งแล้วรถชาวบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดกันค่ะ
สรุปงานนี้รถเสียหายไปทั้งหมดสองคันนะคะบ้านเห็นไหม สามหลังอะค่ะ
ชนสามหลังชนได้ไงอะ ชนแบบนี้ชนแบบกวาดอะค่ะ
อยู่ก็เข้าไปเลยเออเหมือนเหมือนจะเข้าไปจอด
เดี๋ยวคุณจะเห็นนะคะภาพหลังเกิดเหตุเหมือนเขาไปจอดปกติเลย
ถ้าเกิดมองภายนอกแต่ไม่ใช่นะคะคันเกิดเหตุนี่รถกระบะสีดำคันนี้แหละค่ะ
ไปชนอัดติดกำแพงบ้านของชาวบ้านนะคะตรงนี้ก็คือถนนสายบ้านโคกขวาง
ท่าประชุมอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีค่ะหลังเกิดเหตุนะคะ
นี่ไปสำรวจตรวจสอบหน่อยความเสียหาย รถคันนี้พังยับแบบนี้
ด้านหน้าดูสภาพนะคะโอ้โหเละเลยนะคะคนขับชื่อว่านิพนธ์
คนที่นั่งมาด้วยภรรยาชื่อว่าสุมนธนานะคะ เจ็บทั้งคู่
แต่คนที่เจ็บหนักคือคนขับค่ะตอนนี้อยู่ห้องไอซียูนะคะ
ภรรยาของคนขับเนี่ยโอ้โหขนาดว่าเจ็บนะ
นอนอยู่นอนอยู่บนเปรย์กำลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ดั้งจมูกก็หักแต่นี่ค่ะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราได้นะคะ
บอกว่าขับรถมาดีจนมาถึงทางโค้งรถมันฉลับเสียหลัก
ตอนแรกคิดว่าสามีเนี่ยเบรกก็คือคิดว่าจะเอาอยู่
เนี่ยจังหวะนี้คิดว่าจะเอาอยู่เฮ้ยมันเอาไม่อยู่ฮะ
บอกว่ารู้ตัวอีกทีก็คืออิดมันลอยมาใส่ตรงหน้าแล้ว
แทกเข้าใบหน้าอย่างจังเลยนะคะ
ส่วนสามีเนี่ยเจ็บหนักตอนนี้รักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูค่ะ
ไม่รู้มันหลุดโค้งยังไงมันเข้าไปเลยอะ

รู้สึกตัวค่ะไม่คิดว่าเขาจะเบรกทัน

หนูรู้ว่าเขาไม่ได้เหยียบเบรกก็ไม่เข้าใจ

มันไม่ไปตามโค้งหนูก็ไม่เข้าใจอะ

รักษาให้หายก่อนนะคะตำรวจบอกว่ารักษาหายแล้ว
เรื่องของคดีความเดี๋ยวว่ากันค่ะ